แต่เรื่องของการจอดรถก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน
เพราะเดี๋ยวจะพาไปดูรถกระบะคันนี้ค่ะ
เขาจอดในที่ที่บริเวณพื้นมันเป็นเนินเป็นทางลาด

แต่ดึงเบรกมือไม่สุดก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ

คือรถเนี่ยมันดึงเบรกมือไม่สุดแล้ว
มันเลยไหลตกลงไปในคลองในสระน้ำแบบนี้
ก็ต้องช่วยกันหุ้ยเล่หุ้ยดึงขึ้นมาแบบนี้แหละค่ะ

ชาวบ้านกู้ภัยตำรวจทั้งช่วยกันดึงทั้งลากรถกระบะที่จมอยู่ในสระครึ่งคัน
ขึ้นมาโอ้โหต้องบอกว่าทุลักทุเลมากนะคะ
แล้วกว่าจะดึงขึ้นมาสำเร็จนะ

คือต้องบอกอย่างนี้ว่าจะมีรถไถอีกคันเนี่ยช่วย
ช่วยลากผ่อนแรงอยู่ด้านหลัง อ๋อด้านหลังนะ
ไม่ได้เป็นแรงคนอย่างเดียวนะคุณผู้ชม
เนื่องจากว่าขอบสามันชันมากเห็นไหม

ทุกคนก็เลยต้องออกแรงแบบเต็มเหนียวแล้วก็ส่งเสียงร้องให้จังหวะกันไปด้วย
ให้เป็นจังหวะเดียวกันในการช่วยกันดึงเหมือนชักเกยอร์เลยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรถกระบะคันนี้ไหลตกลงไปในสระน้ำแห่งนี้
สระเนี่ยมีความกว้างประมาณห้าสิบเมตร

แล้วอยู่กลางหมู่บ้านกระเบื้องใหญ่หมู่สี่ตำบลกระเบื้องใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
เจ้าของรถชื่อว่านายภัยรัฐนามพรมนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเพิ่งกลับจากซื้อของในตลาดนัดในตัวเมือง
แล้วก็มาจอดรถเอาไว้ใต้ร่มไม้หน้าบ้าน
ซึ่งตรงนั้นเป็นถนนคอนกรีตและค่อนข้างจะเป็นทางลาดเป็นเนินนะคะ
แต่ตัวเขาบอกว่าไม่ทันถึงอึดใจนะ
ปรากฏว่าเฮ้ยรถตัวเองเนี่ยถอยหลังลงเนินไปแบบรวดเร็วคือพอมันเป็นเนินชันอะ
แล้วตรงนี้คุณเห็นขอบสามชั้นมากมันก็ไหลเร็ว
นึกออกไหมมันพลวดลงไปเลย
ตัวเขาบอกเขาเนี่ยเห็นแล้วพยายามวิ่งตามรถแล้วแต่มันไม่ทันค่ะ
จากว่ารถมันพุ่งลงไปเร็วมากแล้วก็ลอยไปติดอยู่ริมตลิ่ง
ก็เลยรีบโทรแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกับกู้ภัยรวมทั้งขอแรงเพื่อนบ้านให้มาช่วยกัน
แล้วก็มีลมพัดแรงด้วยในช่วงนั้นนะคะแล้วตรงจุดนี้มันดันเป็นทางเนินทางลาด
รถก็เลยไหลลงไปอย่างรวดเร็วจนตกลงไปในสระน้ำ
ต้องบอกว่าเคราะห์ดีที่ไม่มีใครอยู่ในรถนะคะ
จะได้แบบรู้สึกว่าเออไม่มีใครได้รับอันตรายเนาะ

คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นไหลลงไปในบ่อน้ำไหลลงไปกลางถนน

จะจอดรถเบรกมุงเบรกมืออะไรก็เอาให้รอบครอบถี่ถ้วนกัน